ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่พบศพผู้หญิง
ถูกฆ่ารัดคอแล้วก็ยัดใส่ถุงสายรุ้งนะฮะ
ไปเจออยู่ใกล้กับบึงบัวที่นนทบุรีครับ
กลิ่นศพโชยออกมาเหมือนต้องการขอความช่วยเหลือ
คนได้กลิ่นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
แล้วเหตุการณ์นี้ล่าสุดเนี่ยข้อมูลรายงานมาบอกว่า
อาจจะไปเชื่อมโยงกับแก๊งรีดค่าไถ่ชาวจีนด้วยนะ ครับ อุ๊ย เหรอคะ?

ตำรวจสภบางแม่นางที่นนทบุรีรับแจ้งว่า
พบศพถูกฆ่ายัดใส่ถุงพลาสติกสายรุ้ง
จะเป็นถุงแบบสีๆนะฮะที่เรา มักจะคุ้นตากันเนี่ย ค่ะ
แล้วก็มาทิ้งไว้ที่ร่องน้ำบึงบัว
ริมถนนวัดต้นเชือกศาลายาในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับ
จุดเกิดเหตุเป็นเหมือนกับร่องน้ำติดเลยกับบึงบัวครับ

ศพเนี่ยใส่เสื้อแขนสั้นสีน้ำเงินสลับเทา
กางเกงขายาวสีอ่อนครับ

ท่อนล่างเนี่ยอยู่ในถุงพลาสติกใส่รุ้ง
ขนาดใหญ่นะฮะถุงแบบนั้นนะครับคุณผู้ชม
แล้วมีเชือกไนลอนเนี่ยมัดอยู่รอบถุง
สภาพศพก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เชือกผูกมัดแล้วก็นำร่างขึ้นมาบนบก
ตรวจสอบสภาพศพไม่ได้สวมชุดชั้นใน
ที่หัวมีปลอกหมอนคลุมเอาไว้ด้วยครับ
แล้วรอบคอเนี่ยถูกมัดด้วยสก๊อตเทป
ที่แขนขวาเหมือนกับมีรอยถูกกัดแทะฮะ
คาดว่าเป็นตัวเงินตัวทองตั้งแต่ช่วงหัวไหล่จนถึงข้อมือ
แขนซ้ายมีบาดแผลจากของมีคมฟัน
คุณผู้ชมคุณขวัญที่ผมเล่าละเอียดแบบนี้
เพราะข้อมูลต่างมันอาจจะมีผลและนัยยะต่อทางคดี
และตามหาตัวคนร้ายครับขออนุญาตนะฮะ
ตรวจสอบแล้วตรวจค้นแล้วไม่พบหลักฐานว่าผู้ตายคือใคร
ยังไม่มีใครยืนยันคนแถวนั้นไม่คุ้นหน้าครับ
แต่คาดว่าตายมาแล้วสัก สามถึงสี่ วัน
ส่งแพทย์ชนะสูตรครับรู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงผิวขาว
อายุน่าจะสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นี่คือตอนที่ไปเจอศพ ค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบในเบื้องต้น คุณเนเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
เพราะเหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนกลัวและแตกตื่น
คนเขามาเก็บบัวกันหลายต่อหลายคน
เจอแบบนี้ไปนี่ก็มีหลอนนะฮะ ค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยผ้าคลุมหัวของศพ
ถุงกระสอบสีรุ้งเนี่ย
แล้วก็ไปเจอกระจุกผมเนี่ยยังอยู่เลยนะฮะ
นี่คือสิ่งที่ตอนที่นักข่าวเราไปถึงแล้วก็ยังเจออยู่ด้วยครับ
คนที่เจอศพคนแรกชื่อว่าลุงบรรจบ
หรือว่าลุงแชร์อายุ หกสิบห้า เป็นชาวบ้านแถวนั้นที่จะไปเก็บบัวครับ ค่ะ
ลุงบอกว่าโอ้โหคือเก็บบัวเสร็จแล้วกลิ่นมันโชยมาเหม็นเน่ามาก
ตกใจฮะ เลยไปเดินดูว่ากลิ่นอะไรเนี่ยอะไรตายแถวนี้หรือเปล่าอืม
พอเห็นว่าเป็นศพเท่านั้นแหละครับรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วพื้นที่ตรงนี้ที่คุณลุงแชร์เดินนำคุณเนไปดูเนี่ย
เนื้อที่สักสิบห้าไร่คือมีทั้งบึงบัวแล้วก็มีต้นกล้วยปลูกแซมแบบนี้ครับ
ปลูกผสมกันไป เก้าโมงที่ผ่านมาลุงแชร์มาเก็บบัวจะเอาไปขาย
พอเก็บบัวเสร็จกลิ่นเหม็นเน่ามันโชยมาเตะจมูกครับ
เดินตามหาต้นตอไปเจอศพฮะ พอแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบเสร็จแล้ว
ก็ประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ ตรวจสอบเบื้องต้นลุงแชร์ยืนยัน
ไม่ใช่คนแถวนี้หรอกลุงไม่คุ้นหน้าเลย คนแถวนั้นเองเขาก็ไม่คุ้นครับ ค่ะอืม
ที่สำคัญตรงบึงบัวตรงนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้มีบ้านคนตั้งอยู่ด้วยนะฮะ
ตอนกลางคืนจุดนี้ค่อนข้างเปลี่ยว พอรู้แบบนี้ลุงแชร์บอกว่า
เอาจริงๆนะทั้งกลัวและตกใจ ลุงเองต้องมาที่บึงบัวทุกวัน
รอบเช้าหกโมงถึงเที่ยงเก็บบัวเสร็จปั๊บเอาไปขาย
รอบเย็นจะกลับมาอีกครั้งบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น อื
แล้วที่ผ่านมา ก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะฮะ
คือช่วงเวลาที่ลุงแชร์บอกเนี่ยคือไม่เคยได้กลิ่น

ใช่ครับจนกระทั่งวันนี้แหละพอเก็บบัวเสร็จแล้ว
เหมือนกลิ่นโชยออกมาแล้วก็รู้ ว่ามีคนตายครับ อืม
ทำงานนาบัวเนี่ย เนี่ยแล้วก็ลุงเจอ เจอแล้วคือกินกินมาก่อนกินมาก่อนนะแล้วลุงก็แล้วก็ไปดูโอ้นี่เป็นศพนี่เห็นมือเห็นมือแล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่ลุงมาเจอเป็นคนแรกเพราะว่าลุงมาทำงานที่นาบัวลุงปลูกบัวอยู่ อยู่อยู่ตรงนี้ ครับ ครับนี่นะฮะนี่เป็นข้อมูลจากทางลุงแชร์นะครับ

ทีนี้เมื่อกี้นี้พูดถึงลุงแชร์ไปแล้วเป็นคนเก็บบัว
เอาจริงก็มีคนเก็บบัวคนอื่นเหมือนกันนะครับ
บริเวณตรงนี้เนี่ยความที่ว่ามันมีบัวให้ได้เก็บเยอะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกเนี่ยนะคะนายดำรงฤทธิ์ค่ะ
เล่าแบบนี้ว่าคนงานเก็บบัวอีกคนนึงมาให้ข้อมูลกับผม
บอกว่ามาเก็บบัวตรงนี้เอาจริงก็มากันเป็นประจำทุกวัน
ครั้งล่าสุดคนเก็บบัวที่เป็นคนงานคนนั้นเนี่ย
มาล่าสุดคือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม
ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เห็นความผิดปกติอะไร
แล้วเขาก็ไม่ได้มาเก็บอีกเลย
จนกระทั่งมีคนไปเจอศพนี่แหละ
ก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นี่ผู้ใหญ่บ้านบอกนะว่า
ช่วงที่คนงานไม่ได้มาเก็บบัวตรงบริเวณนี้
มันอาจจะเป็นจังหวะที่คนก่อเหตุ
น่าจะเอาศพมาทิ้งไว้หรือไม่
ผู้ใหญ่บ้านมีการตรวจสอบลูกบ้านในพื้นที่

ว่าถ้าเกิดว่าบ้านไหนครอบครัวไหนมีคนหายไปให้แจ้งมา
แต่จากการตรวจสอบตอนนี้ยังไม่มีรายงานคนหาย
อาจจะเป็นการฆาตกรรมจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้งที่นี่ค่ะ
เขาบอกว่าเขาหยุดไปสามวันแต่วันที่ วันที่วันที่เจอศพเนี่ย
เขามาเจอตอนเช้า เขาก็ได้กลิ่นเหมือนกัน

คุ้นเลยครับเพราะในพื้นที่ผมสอบถามกันหมดแล้ว
ไม่มีใครหายครับ ไม่มีครับในพื้นที่หมู่หกของผมไม่มีครับ
ตำรวจเขาบอกว่าน่าจะมีการนำศพมาทิ้งที่บริเวณนี้ครับ
นี่แหละค่ะคือก็ให้ข้อมูลด้วยว่าตำรวจก็น่าจะสันนิษฐานแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้เราไปลองสำรวจเส้นทางกันหน่อยก็แล้วกัน
ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุก็เห็นว่าคือคนร้ายเนี่ย
น่าจะนำร่างผู้เสียชีวิตพอมาทิ้งตรงจุดนี้
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาร่างมาทิ้งนะคุณคิง
ถามว่าหนีออกทางไหนได้บ้าง แล้ วจะมีคนเจอหรือเปล่าทางไหน ได้บ้างฮะ

พอไปลองสำรวจเดินเข้าไปปรากฏมันออกได้หลายทางอะคุณ
ไปได้ทั้งจังหวัดนครปฐมไปได้ทั้งบริเวณตรงอำเภอบางใหญ่นนทบุรี
แล้วยังเข้ากรุงเทพได้ด้วยอีก อื
อันนี้ก็ยากต่อการตรวจสอบพอสมควรนะคะ
เราก็ได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
ห่างจากจุดที่มีคนไปพบศพเนี่ยสักห้าร้อยเมตร
พบว่าคืน สามสิบเอ็ด มีนาคม ก่อนที่จะมีคนมาพบศพนะคะคุณผู้ชม
ย้อนหลังกลับไปสองวัน
คือเขาบอกว่ามันดูไม่มีอะไรน่าที่จะผิดปกติ
เพราะถนนตรงนี้ก็มีรถวิ่งผ่านตลอดทั้งคืน
หรือมีท่าทีน่าสงสัยขับผ่านไปเส้นนี้
ทีนี้เราไปเอาข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์กันบ้าง
หมอหมูจะให้ความคิดเห็นเรื่องนี้ว่าอย่างไร
หมอหมูบอกว่าจากสภาพศพเนี่ย
แบบนี้ว่าศพของคนตายน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสัก สามถึงห้า วัน
ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เพราะสภาพศพอืดเต็มที่
แล้วยังไม่พบลักษณะเนื้อเยื่อที่มีการหายไป
จากการสังเกตบาดแผลที่บริเวณศพคาดว่าเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ
เนื่องจากศพลักษณะที่เข้ากันได้เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนขาดอากาศหายใจ
ส่วนบาดแผลบริเวณแขนและขาน่าจะเกิดจากการกัดแทะของสัตว์นั่นแหละ
ส่วนผ้าที่คลุมอยู่ตรงศีรษะและถูกพันด้วยเทปกาว
น่าจะพบในกรณีการฆาตกรรมมากกว่าการฆ่าตัวตาย
แต่อย่างไรก็ตามต้องรอผลชันสูตรอีกครั้งค่ะ เชื่อว่าเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ เนื่องจากพบลักษณะที่เข้าได้กับการขาดอากาศหายใจ ส่วนบาดแผลบริเวณแขนและขาน่าจะเกิดจากสัตว์กัดแทะมากกว่า รวมถึงการตรวจพบ
คลุมรอบศีรษะและพันด้วยเทปกาวมักจะพบในกรณีถูกฆาตกรรมมากกว่าการฆ่าตัวตายส่วนในกรณีดังกล่าวจะเป็นการฆาตกรรมหรือไม่นั้นคงต้องรอผลการผ่าชันสูตรศพอีกครั้งนะครับ ครับผมในขณะที่ทางคดีนะครับตำรวจโรงพักบางแม่นางในพื้นที่
อยู่ระหว่างแกะรอยเบาะแสจากวงจรปิดเพิ่มเติมรวมไปถึงรถต้องสงสัย
ดูวงจรปิดอีกสักครั้งหนึ่งฮะนั่นคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวคงต้องไปขยายผลต่อเพราะว่าถ้าเกิดดูแล้วในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น
มีรถคันไหนต้องสงสัยอะไรยังไงบ้างแล้วศพเนี่ยส่งไปชนะสูตรแล้ว
ผลจะออกมาเป็นอย่างไรในเบื้องต้นสันนิษฐานน่าจะตายเพราะขาดอากาศหายใจ
ตอนนี้ร่างของผู้ตายอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ที่แผนกนิติเวชนะครับเพื่อพิสูจน์ยืนยันตัวตน
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับคุณขวัญฮะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
มีข้อมูลรายงานมาว่ารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เรียกประชุมชุดสืบครับเพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดี
เพราะมีเบาะแสในเบื้องต้นคาดว่าผู้ตายอาจจะเป็นนักศึกษาสาวชาวจีน
ที่ถูกจับเรียกค่าไถ่ฮะ คาดว่าอาจจะเป็นเหยื่อเรียกค่าไถ่ อืม
แล้วเป็นนักศึกษาสาวชาวจีนด้วย ถูกทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตาย
หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวตรวจสอบขยายผลทันทีที่มีความคืบหน้า
และการยืนยันชัดเจนจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ